อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมทางด้านของตมที่สะแก้วเขาไปตั้งด่านเรื่องของยาเสพติด
ก็ไปขอตรวจค้นหนุ่มกัมพูชาคนหนึ่ง
ไปเจอเขามีไอซ์ซุกซ่อนอยู่ในบุหรี่
พอจับกลุ่มปุ๊บเขาบอกว่าผมไม่ได้เสพ
ผมเอาไอซ์มาผสมกับครีมทาหน้ากับโลชั่นพอกหน้าแก้สิว
แล้วมันทำให้หน้าขาวตอนนี้วัยรุ่นกัมพูชานิยมทำแบบนี้กัน

นี่ฮะเขาบอกว่าเฮ้ยผมรักษาอยู่ผมรักษาอยู่ผมก็ทาบ้างอะไรบ้างแบบนี้ฮะ
คุณผู้ชมดูซิว่าหน้าเขาใสไหม
เขาบอกเขาก็ทาบ้างแก้สิวเพราะสิวเม็ดโตนะ
พอเอาไอซ์ผสมกับครีมนะสิวมันลดลงเม็ดมันเล็กลงคุณผู้ชม
นี่คือในกรสุกอายุยี่สิบสามปีเป็นนุ่มกัมพูชาล่ะครับ
ถูกเจ้าหน้าที่ด่านสุรกากรอรัญญประเทศที่สาแก้วคุมตัว
เพราะว่าเขาไปตั้งด่านร่วมกับทหารตำรวจนะฮะตรวจค้นเรื่องของยาเสพติด
แล้วก็ไปเจอในกรเนี่ยท่าทางมีพิรุษต้องสงสัยก็ไปตรวจค้น
เขาถือถุงพลาสติกสีดำใบหนึ่งนะเดินข้ามพรมแดนอลัญญประเทศ
จากฝั่งปลอยเป็ดกัมพูชาเข้ามาที่ไทยแล้วก็ถามว่าไปไหนทำอะไร
เขาบอกว่าไปทำงานที่วังสมบูรณ์ที่สาแก้วครับก็เลยขอตรวจค้น
ไปเจอไอซ์แบบเกร็ดสีขาวบรรจุอยู่ในถุงใสน้ำหนักสัก ศูนย์จุดสี่เจ็ด กรัม
ซุกซ่อนอยู่ในในซองบุหรี่ครับในกางเกงที่เขาใส่อยู่เป็นกางเกงยีนนะฮะ
นายกรก็เลยถูกคุมตัวไปสอบสวนเขาก็สารภาพว่าเขาซื้อไอซ์มาจากเพื่อนกัมพูชา
ที่บริเวณหน้าบ่อนกาซิโนฝั่งปลอยเป็ดราคาหนึ่งร้อยบาท
เอามาทาหน้ารักษาสิวยืนยันว่าผมไม่ได้เสพ
เพราะว่าตอนนี้กลุ่มวัยรุ่นกัมพูชา
นิยมเอาไอซ์เป็นเกร็ดไปผสมกับครีมทาหน้าหรือว่าโลชั่น
แล้วก็พอกหน้าทาหน้าก่อนนอนรักษาสิวตื่นมาหน้าขาวใสเลย

แล้วนิยมมากแล้วก็มีการแชร์วิธีการแบบนี้ในโซเชียลของกัมพูชาเยอะมาก
เขาก็เชื่อแล้วก็ทำตาม
หลังจากทาแล้วหนึ่งสัปดาห์เออสิวเม็ดใหญ่มันลดลง

เอาไปฟังเสียงเขาพูดอธิบายให้ฟังหน่อยคุณผู้ชม
จริงๆผมก็ทานี่นะแต่อันนี้ไม่ได้ทาหน้านะ ทาหน้า ผสมน้ำหรือยังไง ผสมกับแป้งทาหน้า กับครีม ผสมกับแป้ง กับครีม
ใช่ครับเพื่อนก็บอกเนี่ย โอ้ ผ้าสิว
เจ้าหน้าที่ก็งงใช่เหรอ
เออเขาบอกก็ยังมีสิวอยู่เลยเนี่ยสิวก็ยังเม็ดเป้งอยู่เลยเนี่ยใช่
เออเขาก็ว่าอย่างนั้นนะฮะ
จากคำกล่าวอ้างของในกรก็แน่นอนเจ้าที่ไม่เชื่อครับ
แต่เมื่อมีการลักลอบนำไอซ์เข้ามาแล้วมันก็คือยาเสพติดประเภทหนึ่งแล้วครับ
ก็ต้องคุมตัวไปพร้อมของกลางดำเนินการต่อไป
เสพยาทำให้ผอมสวยหุ่นดี
อะไรแบบนี้พอกหน้าแล้วหน้าใสมันไม่จริง
ยาเสพติดก็คือยาเสพติด ใช่นะคะ